คุณผู้ชมตามคดีนี้ฟังข่าวคดี
ว่าเนี่ยที่อยู่ในเรือนจำตัวจริงเปล่า
แต่วันวันที่สองไหมวันที่โกนหนวดอะ

คือมีคนถามเยอะแฟนข่าวก็ถามมานะ
คือผมไม่เชื่อหรอกว่าคดีใหญ่ขนาดนี้จะมีใครกล้าทำ
ส่วน ตัวผม เออ แล้วผมก็ตอบไป แบบนี้ด้วย จะมาสับเปลี่ยนผู้ต้องหาเนี่ย นะมันใช่ไง
แต่พี่ก็ต้องยอมรับว่าประเด็นในโซเชียล
พอคนตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมเคยเล่นโฟโต้ฮันใช่ไหม

ใช่มาวงจุดเอ๊ะมันไม่เหมือนกันทั้งหมดนี่

นี่เอามาเปรียบเทียบให้ได้เห็นกันเลยค่ะ
เนี่ยแล้วดูนะเรื่องนี้เราก็ต้องไปถาม
ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อย่างนายนัทธีทองปลาดนะคะก็ยืนยันกับไทยรัฐทีวีเลย

กำนันนกที่โดนจับไปเป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง
โอ้ยโซเชียลเขาเอารูปภัณฑ์สันธารต่างเนี่ย

พวกรอยสักใช่ไหมที่แขนซ้ายตำหนิบนแก้ม
แล้วนี่ที่เปรียบเทียบคุณผู้ชมดูทีละจุดนะ

ย่นที่หน้าผากก่อนโดนจับหน้าผากไม่มีรอยย่น
แต่หลังถูกจับหน้าผากมีรอยย่น
หรือว่าทางขวาภาพทางขวาคือเขาเลิกคิ้วขึ้นมาหรือเปล่า

ใช่คืออากับกิริยาการแสดงสีหน้าก็ไม่เหมือนกัน

แต่ว่าคนเอาสองภาพนี้มาเปรียบเทียบ

คือตอนก่อนถูกจับมีลักยิ้มสองข้าง
แล้วหลังจากถูกจับก็มีลักยิ้มข้างเดียวเห็นไหม

คืออันหนึ่งอมยิ้มแต่อีกอันนึงเหมือนกับว่า
แบบถลึงตาแล้วก็ขมวดคิ้วด้วย
ไม่ใช่แค่ลักยิ้มเอาริมฝีปากหน่อย

ริมฝีปากหนาสีชมพู

ริมฝีปากบางแล้วก็สีซีดเอาคนตกใจกลัวปากซีด

ว่าแสงทางซ้ายอาจจะดูสว่างหน่อย

ดวงตาเขาบอกว่าดวงตาของกำนันนกเหมือนเมล็ดอัลมอนด์

ก่อนถูกจับเนี่ยรียาว
แล้วมีรอยตรงหางตาแต่หลังจากถูกจับโอ้โห
ตากลมเบิกโพรงแล้วไม่มีรอยย่นตรงหางตา

ก่อนโดนจับหน้ากลมเลยใบหน้ากลมใหญ่
แต่หลังจากโดนจับแล้วใบหน้าเล็กลง

ดูดูกระทั่งติ่งหู ใช่ เลยเหรอ
ก่อนถูกจับปลายติ่งหูกลม
หลังถูกจับปลายติ่งหูเป็นรีแบบนี้
นี่แหละค่ะที่ในโลกโซเชียลเขามีการเปรียบเทียบกัน
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
บอกว่าวันที่กองบังคับการปราบปรามนำตัวกำนันนก
ขึ้นสารอาญารัชดายื่นฝากขังเนี่ยเก้ากันยาเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเขาตรวจสอบข้อมูลบุคคล
จากหมายขังที่สารออกแล้วตรวจสอบลายนิ้วมือ
ก่อนจะส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
พอมาถึงเรือนจำปั๊บต้องตรวจสอบตำหนิ
รูปภัณฑ์สันฐานลายนิ้วมืออีกครั้งหนึ่ง
ยืนยันว่าคนที่อยู่ในเรือนจำตัวจริงร้อยเปอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือถ้าอย่างนี้ถ้าตรวจสอบลายนิ้วมือแล้ว
คุณผู้ชมพระเจ้าสร้างความมหัศจรรย์มา
คนทั้งโลกลายนิ้วมือไม่เหมือนกันนะครับ
ฉะนั้นมันยืนยันตัวบุคคลได้

ว่าก่อนรับตัวกำนันนกเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ก็ได้ตรวจสอบหมายขังระหว่างสอบสวน
ใบส่งตัวรับรองลายพิมพ์นิ้วมือของสารอาญา
ตรงกับรายงานทะเบียนรัศดร
จาก เอ่อ จากฐานข้อมูลการทะเบียน
สำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ระบบข้อมูลผู้ต้องขังของกรมราชธรรมเนี่ยก็ถูกต้อง
ครบถ้วนเรียบร้อยไม่มีผิดฝาไม่มีผิดตัวแน่นอน
เห็นไหมล่ะพอมีหนังสือชี้แจงมาแบบนี้
เชื่อว่าสังคมก็น่าจะเห็นการยืนยันแล้วก็คลายข้อสงสัยได้เปราะหนึ่งอะนะ
คือเราก็เข้าใจนะว่ามันก็คิดได้แหละ สงสัยได้แหละ ค่ะ
แต่ก็เมื่อมีสิ่งที่ยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้วก็อาจจะต้องเชื่อตามนั้นด้วยนะคุณผู้ชม
คือคุณผู้ชมเป็นห่วงแหละไม่อยากให้กำนันนกเนี่ยนะครับพูดง่ายๆไม่น่าไม่อยากให้รอดคดีอะ

ใช่นี่อันนี้อันนี้รอยสักที่เขาดูเนี่ยนะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันอีกอะคืออาจจะแบบแขนเสื้อลงมาปิด เออ
ก็ไม่ได้เห็นตอนถอดถกเสื้อไง ข้างล่างเนี่ยก็ไม่ได้เลิกขึ้นทั้งหมด
ไม่ได้เรื่องเสื้อทั้งหมด ดูเรื่องมาเฟียหน่อยนึงไหมล่ะพูดถึงมาเฟียการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
นึกถึงคนนี้สิคะคุณชาดาไทเศษนะคะคุณ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยนะ
พอได้รับคำสั่งจากมธหนูคุณอนุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็จะรวบรวมรายชื่อผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
ว่ายังมีอยู่ไหมผู้มีอิทธิพลรายใหม่เกิดขึ้นมา

โดยเฉพาะระดับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่น

ตอนนี้รวบรวมข้อมูลได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
แล้วนักข่าวตอนที่ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์
คุณชาดาคะจะกังวลไหมว่า

จะมีผู้มีอิทธิพลมาขอร้องให้เอารายชื่อเขาออกจากบัญชี

ลองดูช็อตนี้ค่ะ เราก็จะรวบรวมรายชื่อดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเขาเลิกลาหรือเขาไม่
แล้วอะไรเงี้ย ค่อยๆไปเรื่อยๆครับใจเย็น กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะ เพราะว่าสมมติอาจจะแบบเอาชื่อตัวเองออกหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ ๆใครจะมาใหญ่กว่าผม นะครับผมผมตัวใหญ่ ถ้าเกิดฟังต่อหมายถึงผมตัวใหญ่ผมสูงใหญ่

ท่านสร้างท่าน มีประเด็นให้ท่านมีประเด็นให้ สร้าง เองเลย
แม่เอาเอาเอา